ทำไมไม่ดูแลความสะอาดร้านกันบ้าง
ดูแลร้านกันบ้างสิ

โดนฝุ่นไม่ได้เดี๋ยวสิวขึ้น โอ้โห

หน้าจะมึงไม่น่ากลัวสิวเลยนะ

นี่มันไม่ได้สิวขึ้นอย่างเดียวนะ
เนี่ยโดนฝุ่นแล้วมันไอ

ไอจนรากแดงรากเขียวไอจนเสียวหน้าอก

ไอจนเป็นวัณโรคไอจนตกบันได

แต่ตอนนี้ร่างกายนะโอเคขึ้น ยังไม่จบ อาหารไม่ย่อย

ปกติยังไม่จบ ไม่รู้รส กินปกติ

กระดูกเป็นไงกระดูกปอกฟันเป็นไง
ฟันกรวด มีประหลวดในลำไส้ เวลาหายใจ มีประหลวด เวลาหายใจ
แม่ เช้าเย็นอาเจียน มึงท่ เช้าเย็น วิงเวียนไหม
เองเลยวิ่งเวียนอยู่เป็นประจำที่หนำซ้ำมีแผลขี้ระแคะเต็มศีรษะ

ตามข้อศอกตกสะเก็ด
มีเม็ดผื่นคันและตรงไข่ดันบวมเป่ง

คนก็ป่วนร้านก็ป่วนแบบนี้
จะมีใครเข้ามาป่วนในร้านอีก

ใครรู้บ้างว่าเครปป้าเฉื่อยสาขาที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าสามไส้นี้ไส้ไหนราคาถูกที่สุด
ไส้ฝอยทองเนยถั่ว
ไส้หมูหยองพริกเผา

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เป็นกระเทยมาหลายปี ยังไม่มีผู้ชายเลย

นุ่มนุ่มและท้ำเตย
จัดเจดเลยอันนี้